คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องราวของน้องโชกุลค่ะ
เด็กชายวัยหนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือน
ที่คุณแม่ไปฝากเลี้ยงเอาไว้ที่เนอร์เซอรี่

น้องต้องถูกนำส่งโรงพยาบาล

แต่ให้คุณผู้ชมไปดูภาพนี้ก่อนตอนที่คุณแม่ไปเยี่ยมลูกค่ะ
นางสาวแพทย์อายุสามสิบสามปีเป็นคุณแม่ของน้องโชกุลนะคะ
น้องโชกุลก็คือลูกชายอายุหนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือนวัยกำลังน่ารัก
แต่ดูสิคะน้องอาการโคม่า

ไปฝากเลี้ยงที่เนอร์เซอรี่แห่งหนึ่งแถวแถวหนองจอก

พี่เลี้ยงโทรมาบอกน้องไม่หายใจแล้ว

บอกว่าน้องเอาผ้าไปปิดจมูกตัวเองแล้วหยุดหายใจ
เด็กอายุหนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือนนะพี่อุ๋ย
อ้างว่าน้องเอาผ้ามาปิดจมูกตัวเองแล้วไม่หายใจไปเลย
ทางเนอร์เซอรี่เลยรีบนำตัวน้องส่งโรงพยาบาล
คือน้องเขาจะมีผ้าเหมือนผ้าที่น้องเขาติดนะคะ

เนอร์เซอรี่อ้างว่าน้องเอาผ้านั่นแหละปิดจมูกตัวเอง
วันนี้คุณแม่ไปให้ปากคำกับตำรวจสนหนองจอกนะคะ

บอกว่าที่ผ่านมาทางครอบครัวช่วยกันเลี้ยงน้องโชกุลอยู่แล้ว
แต่ด้วยความจำเป็นต้องนำลูกไปฝากเลี้ยงที่เนอร์เซอรี่

แล้วแม่ไปตรวจดูสภาพความเป็นอยู่
ไปตรวจสอบดูว่ามีกล้องวงจรปิดไหม
ไปดูตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้ว

ซึ่งทางเนอร์เซอรี่ยืนยันว่ามีมีกล้องวงจรปิด

มีอะไรก็จะรีบแจ้งและคุณแม่สามารถดูภาพได้ตลอด
ก็เลยตัดสินใจส่งลูกไปฝากเอาไว้ที่เนอร์เซอรี่แห่งนี้
คือตอนนั้นคุณครูก็ส่งวิดีโอมาอัปเดตทางครอบครัวตลอดนะคะ
เนี่ยค่ะก็เธอกับสามีไปทำงานก็ตัดสินใจว่าอะ

เพราะว่าคุณครูเขาก็ให้ดูภาพเด็กที่อยู่ในเนอร์เซอรี่เป็นประจำ
เพื่อความอุ่นใจ เด็กคนอื่นๆนะคะก่อนที่แม่จะนำไปฝาก ครับ
มกราคมสิบนาฬิกาสี่สิบสองนาที
ครูส่งคลิปภาพของน้องโชกุลตอนดื่มนมมาให้คุณแม่ดู
แม่ก็โอเคลูกปลอดภัยลูกนอนดื่มนมอยู่

ทักแชทไลน์ไปถามว่าน้องเป็นยังไงกินข้าวไหมนอนหลับไหม
อ้าวทางเนอร์เซอรี่เริ่มไม่อ่านไลน์ไม่ตอบกลับ

ว่าน้องเอาผ้ามาปิดจมูกตัวเอง
แต่แม่บอกว่าผ้าผืนนี้ที่น้องแบบติดอะ
มันเป็นผ้าบางผ้าไม่ได้หนาอะไร
น้องติดตั้งแต่เกิดเลยอะ
โอ้โหพอไปถึงโรงพยาบาลพยายามปั๊มหัวใจค่ะ
และไม่สามารถรักษาต่อได้

ส่งตัวไปโรงพยาบาลอีกแห่งหนึ่ง

บอกว่าน้องขาดอากาศหายใจตั้งนานแล้ว
โคม่าโอกาสรอดแทบเป็นศูนย์

ประคองอาการลูกก่อนนะ
ถ้าจะหยุดรักษาลูกเลยแม่ทำใจไม่ได้จริง
แต่คุณผู้ชมค่ะคุณหมอบอกแม่ตรงเลยว่า

ถ้าเนอร์เซอรี่จะอ้างว่า
เด็กเอาผ้ามาปิดจมูกตัวเองแล้วหายใจไม่ออกเนี่ย

หมอบอกว่าไม่มีทางเป็นไปได้เลย
ที่เด็กอายุหนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือน

ทีนี้แม่ก็เลยไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดที่เนอร์เซอรี่

กล่องพังบ้างอะไรบ้าง
โอ้โหเดี๋ยวฟังเสียงคุณแม่ของน้องโชกุลค่ะ
มองว่ามันไม่ยุติธรรมกับหนู
ที่ลูกหนูจะต้องมาเสียแล้ว
กับเหตุการณ์ที่มันไม่ชัดเจนอย่างนี้ค่ะ
แล้วคือเราอยากหาเหตุผล
เราอยากดูกล้องวงจรว่ามันเกิดอะไรขึ้นจริงกันแน่ค่ะ
ถ้ามันเป็นอย่างที่เขาบอกว่าเด็ก
เด็กสิบเอ็ด หนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือนซึ่งเขาโตแล้วนะคะ
ที่จะนอนเอาผ้าอุดจมูกตัวเองแล้วเสียชีวิตอย่างนี้
หนูว่ามัน มันเป็น การละเลยอะไรของเขาหรือเปล่า
หนูอยาก ขอความชัดเจนตรงขอดูกล้องอย่างเดียวเลยค่ะ
คุณแม่บอกว่าก็ไม่ได้คิดหรอกว่าน้องโชกุลจะถูกทำร้ายร่างกายนะคะ
แต่แม่คิดว่ามันน่าจะเกิดจากความละเลยของครูพี่เลี้ยงค่ะ
ช่วงเกิดเหตุทางครูพี่เลี้ยงบอกว่าออกไปกินข้าวตอนบ่ายโมงสิบห้านาทีกลับมาดูน้องอีกทีประมาณบ่ายสองโมงพอมาถึงเห็นน้องนอนคว่ำหน้า เอาผ้า
ปิดจมูกเหมือนเอาผ้าปิดหน้าเอาไว้แล้วนอนคว่ำหน้า
น้องตัวเขียวไม่หายใจ ก็เลยโทรแจ้งคุณแม่
หลังเกิดเหตุแม่โทรศัพท์ไปสอบถามเรื่องราวกับครูแอนที่เป็นเจ้าของเนอร์เซอรี่เลยนะคะ
คุณผู้ชมลองฟังคลิปเสียงนี้ค่ะ
น้องเป็นอย่างนี้แพทย์รู้สึกว่ามันมันจะต้องดูกล้องไงพี่แอน
ค่ะค่ะเข้าใจคุณแม่ขวัญเข้าใจ อืม แล้ว แล้วล่ะ
แล้วกล้องมันก็คือดูไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะกล้องมันมีแต่ว่า มันไม่มีไง ข้อข้อมูล ข้อข้อมูลล่าสุดมันในกล้องอะค่ะ มันดูได้ตั้งแต่ล่าสุดดูได้ถึงตอนไหนอะคะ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
ก็เห็นทางเนอร์เซอรี่ก็ส่งภาพจากกล้องวงจรปิดให้แม่ดูได้นี่

ตอนนำน้องโชกุลไปทดลองอยู่ที่เนอร์เซอรี่

แล้วทำไมพอเกิดเรื่องบอกไม่มีภาพจากกล้องวงจรปิดให้ดู

ทีนี้ค่ะสอบถามทางตำรวจให้ด้วยนะคะ
ผู้กำกับการสอนอนหนองจอกพันธุ์ตำรวจเอกประเสริฐสอนแจ่ม

จากการสอบปากคำครูแอนครูแอนบอกว่า
วันเกิดเหตุเนี่ยหลังเด็กกินข้าวเที่ยงเสร็จ
แอนอยู่คนเดียวพยายามพาเด็กเข้านอน
น้องโชกุลจะมีผ้าห่มผืนโปรดติดตัวอยู่ตลอดเวลา
ครูแอนอ้างว่าน้องโชกุลนอนตะแคงกอดผ้าห่ม
แล้วเอาผ้านี้ผ้าห่มที่น้องติดตัวตลอดเนี่ยปิดตั้งแต่คอไปจนถึงจมูก
ตอนนั้นน้องโชกุลก็ยังส่งเสียงยังร้องบ้างอะไรบ้าง
ครูแอนอ้างว่าครูก็ไปรูปหลังนะลูบหลังไปเรื่อย
น้องเงียบไปก็ปล่อยให้น้องนอนและก็ไปกินข้าว
บ่ายโมงกลับมาอีกทีน้องโชกุลปากเขียวแล้ว
รีบปั๊มหัวใจและรีบนำส่งโรงพยาบาล
ยืนยันว่าไม่ได้ทำรุนแรงกับเด็ก
อันนี้ครูแอนให้การกับตำรวจแบบนี้
คุณผู้ชมคะวันนี้ชุดสืบสวนไปเก็บพยานหลักฐาน

มากู้ไฟล์ค่ะว่ามันสามารถกู้ไฟล์ภาพได้ไหม
คือกล้องวงจรปิดมันไม่มีการ์ดคุณผู้ชม

เนอร์เซอรี่อ้างว่าไม่ได้จ่ายเงินค่าเชื่อมไวไฟ
โอ้โห ตำรวจก็เลยบอกว่าเดี๋ยวถ้าพบความผิดอื่นๆเพิ่มเติม
ก็จะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมนะคะ
อกจากนี้ไปตรวจสอบเรื่องของการออกใบอนุญาต
สถานประกอบการรับเลี้ยงเด็กค่ะ
เบื้องต้นพบว่าขออนุญาตตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
และอยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงปัจจุบัน
มีการต่อใบอนุญาตหรือเปล่า
นี่นะคะถ้าไม่มีก็จะต้องมีการโดนแจ้งข้อหาเพิ่มเติม
โอ้โหน่าสงสารน้องโชกุลมาก
คือเราเบลอหน้าน้องนะคะแต่ถ้าเกิดเห็นภาพหน้าน้องจริง
หน้าตาน่ารักมากพี่อุ๋ยแล้วอยู่ในวัยกำลังน่ารัก
แล้วคุณแม่บอกว่ากว่าแม่จะมีลูกคนนี้มาได้
ใช้ความพยายามคือยากมากมีลูกยาก
แล้วลูกกำลังน่ารักอยู่ดีต้องมาอาการโคม่าแบบนี้
คือถ้าบอกว่าเด็กเอาผ้ามามาปิดมาอุดจมูกเองเนี่ย
คือไม่ได้หรอกเพราะว่าน้องเพิ่งขวบกับสิบเอ็ดเดือน

ไม่ให้เด็กเขาทำอะไรให้มันเกิดอันตรายต่อร่างกาย